เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมตามชาวบ้านที่จังหวัดจันทบุรี
กลางค่ำกลางคืนดึกดื่นไม่รู้ทำอะไร
เอาไฟมาติดที่หัวแล้วก็ถือสวิง
ออกมายืนแถวสะพานเขาไปทำอะไรกันนะ
เนี่ยเขาไปทำอะไรกันคุณดูสิ
เนี่ยเอาไฟไปส่องไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ริมสะพาน
เห็นบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหม
แต่เขาออกมารอหาจับปูใบไม้

อ่าปูแป้นนี่แหละค่ะมันจะอยู่บริเวณสะพานเกาะลอย
มันช่วงนี้มันเป็นปูแป้นหลงฤดู

เมืองจันทร์เหรอ วันก่อนเราเพิ่งเล่าว่าไอ้ปูที่ลอยตามน้ำที่ไหนนะ ใช ที่ตราด
ตราดป่ะใช่นั่นแหละมันมาเส้นระแวกเดียวกันเส้นตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะชาวบ้านเขารู้กันดีว่าหลังจากวันออกพรรษาเนี่ย
ปูแป้นมันจะเริ่มออกไหลตามน้ำมาบริเวณลำคลองต่าง
เขาก็จะเอาสวิงที่เอาด้ามไม้ไผ่ต่อยาวอย่างนี้นะประมาณ สองสาม เมตร
พร้อมกับไฟฉายคาดหัวเนี่ยมาส่องแล้วมาคอยตักปูแป้นกันแบบนี้

เอาถังไปใส่ปูด้วยนะบางรายเขาบอกว่าตักได้มาก
ก็จะไปขายขายแบบสดเลยก็จะแยกตัวผู้เนี่ยกิโลกรัมละ๑๕๐บาท
แต่ตัวเมีย มันมันกว่าตัวเมียเนี่ยแพงกว่ากิโลกรัมละสองร้อยบาท ยังไง

เพียบเขาคัดไซส์ก่อนคัดแยกตัวผู้ตัวเมีย
แล้วก็เอาไปขายสดๆก็มีอย่างที่บอกไปกิโลกรัมเนี่ยก็ว่าไปตามที่บอกแต่บางคนเขาเอาไปดอง เอาไปดองน้ำปลา ก็จะ ขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาท ถ้าหากดองตัวเมียล้วน สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทเลยนะคะกิโลกรัม มันจะมันบางตัวมันมีไข่ด้วย อา เออ ดองด้วยอ๋อใช่โอ้ อืม เป็นไง? อ๋อไอตัวเมียมันจะมันกว่าใช่ไหมอืม ไงซึ่งสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้คืออย่างที่บอกว่าในช่วงฤดูกาลเนี้ยมันเป็นฤ

เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงฤดูของปูแป้นที่ส่วนใหญ่เขาจะไปซื้อมาประกอบอาหาร

ตัวใหญ่ ใช่ส่วนใหญ่เขาจะยำปูแป้นคือยำปูแป้นอะขึ้นชื่อมากอร่อยมาก ทำเป็นยำปู
ดิฉันเคยทานครั้งหนึ่งตอนนั้นจะไปซื้อแถวมหาชัย
ก็จะได้มาเป็นแบบคือมันอร่อยมันจะไม่เหมือนปูบูดำปูนามันคนละแบบนะ

คือจะบอกว่ารสชาติมันไม่ได้เหมือนกันแต่มันถ้าเป็นถามเราไม่ได้รู้ว่าความแตกต่างมันเยอะขนาดไหน
แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนปูนาปูนาถ้ายำปูนามันก็จะเป็นอีกแบบปูนามันก็จะมันอีกแบบนึง
ผมบอกเลยว่าตัวมันใหญ่นะ ไม่ธรรมดา ตัวใหญ่
ใช่นี่ฤดูปูแป้นอาจจะได้เห็นข่าวแบบนี้เยอะหน่อยเลย